ที่ประเด็นร้อนของการเมืองในวันนี้เลยนะคะ
หลังจากที่สารรัฐธรรมนูลรับวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรี
ของนายศักดิ์สยามชิดชอบกรณีถือหุ้น
ซึ่งเป็นการกระทำต้องห้ามตามรัฐธรรมนูล

ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ
ไปดูท่าทีของนายศักดิ์สยามชิดชอบในวันนี้นะคะ
ซึ่งก็บอกว่าพร้อมที่จะปฏิบัตินะคะ
ตามคำสั่งของสารรัฐธรรมนูลค่ะ
สารรัฐธรรมนูลมีมติเป็นเอกฉันรับคำร้องของสสพรรคฝ่ายค้าน
ที่ขอให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรี

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูลหรือไม่
กรณีที่นายศักดิ์สยามยังคงเป็นผู้ถือหุ้น
ซึ่งเป็นการกระทำอันเป็นการต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบ
ประกอบพรบการจัดการหุ้นส่วนและหุ้นของรัฐมนตรีพุทธศักราช สองพัน
โดยให้นายศักดิ์สยามชี้แจงข้อกล่าวหาต่อรัฐธรรมนูลภายใน สิบห้า วัน
นับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง
และให้นายศักดิ์สยามหยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีตั้งแต่วันนี้
คือ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยค่ะ
วันนี้นะคะนายศักดิ์สยามก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวสั้นค่ะ
บอกว่าพร้อมชี้แจงและพร้อมยุติการปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งสารรัฐธรรมนูญ

นายอธิรัฐรัตนเศรษฐรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็จะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนะคะ
ทางด้านนายกรัฐมนตรีค่ะผลเอกประยุจันทร์โอชา
วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์สื่อเรื่องนี้ค่ะ
เท่าที่ฟังนายกบอกว่าก็ต้องสอบสวนก่อน
เพื่อให้โอกาสในการชี้แจงซึ่งต้องติดตามกันต่อไป
ก็ไม่มีผลกับการทำงานของครม.เพราะว่าเป็นการทำงานตามนโยบายค่ะ งานนี่มันทำตามนโยบายอะไรกันอยู่แล้ว งานนี่มันทำตามนโยบายอะไรกันอยู่แล้ว
นโยบายก็วางไว้เยอะพอควรอยู่แล้วนะท่านไม่ว่าจะใครก็ตามก็ทำตามนโยบายในภาพรวมนะจ๊ะ ในสิ่งที่นายกรัฐมนตรีก็ได้มอบนโยบายไปแล้ว แต่ละกระทรวงต้องมีการปฏิบัติอะไรไปบ้างสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติบ้างหรือไม่อะไรยังไงมีหมดแล้ว นะถึงไม่อยู่ก็มีปลัดกระทรวงก็ยังอยู่รองนายกก็ยังอยู่นี่จ้ะเดี๋ยวก็ต้องมีการตั้งทดแทนบ้างในระหว่างนี้นะชั่วคราวมั้ง